อีกหนึ่งเมนูเด็ดย้ายมาเป็นเมนูเด็ดของชาวไทยลื้อนะคะ

มีเมนูอะไรบ้างแล้วน่าสนใจขนาดไหนไปดูหน่อยค่ะ
อะไรอะ ยิ่งดูยิ่งงง
ตาแปลกเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอหมกสุกแล้วคือน่ากินมาก
คือถ้ามีข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนเนาะคุณ
ดูนะมันน่าจะเข้ากันดูมันคงจะฟินเหมือนกันนะ
และนี่คือเมนู

ภาษาเหนือนะคะแต่ว่าจริงแล้วมันคือ
ตัวอ่อนของแมลงปอ

จะพบตามทุ่งนาเฉพาะฤดูฝนช่วงนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ชาวบ้านเขาจะเอาสวิงไปช้อนขึ้นมานะคุณ

ซึ่งทางเหนือเนี่ยค่ะจะนิยมนำมาหมกแบบนี้
เอามาหมกกับปลาเล็กปลาน้อยหรือว่ากุ้งฝอยตัวปูปูตัวเล็กอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่ามันเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวสิบสองปันนา ครับ
ทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งเมนูสุดแปลกของชาวสิบสองปันนา
กับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวบ่ายไฟค่ะ
กินถ่านเข้าไปด้วย
ไม่ใช่กินถ่านคุณเป็นแมงสี่หูห้าตา

กินถ่านแล้วจะถ่ายออกมาเป็นทอง เผื่อจะมีทอง

ลืมเอาถ่านออกก่อนทาน ข้าวบ่ายข้าวบ่ายคือลักษณะ
เหมือนกันแบบปั้น

ปั้นให้มันเป็นแบบนี้เขาจะนิยมทำทานกันในช่วงฤดูหนาว

เขาก็จะเอาเอาถ่านมาบ่ายมามา
มันออกมาเป็นปั้นเป็นรูปทรงอย่างนี้ถูกต้อง
คือเขาจะเอาถ่านมาทำให้อาหารข้างในมันร้อนเห็นไหม
เหมือนเอาถ้าเกิดปกติคือเอาข้าวไปจี่กับไฟ
แต่อันนี้เอาไฟมาใส่ลงไปในผ้าตรงกลางแทน
พอมันเริ่มสุกปุ๊บก็เอาออกอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็คือเขาทำโดยเอาข้างในเป็นลาบเหนือ
อ๋อเหรอข้างในนี้มีลาบอยู่ในนะ
ข้างในเป็นลาบเหนือแล้วก็ห่อแล้วก็ยำไปอย่างนี้

ใช่แล้วนะคะนั่นแหละคล้ายการทำข้าวจี่
ของทางอีสานนี่แหละแต่ว่ามันทำให้วิธีการสุกมันไม่ไม่เหมือนกัน

แล้วถ้าข้าวเช้าอะ ก็ข้าวเช้า
กินได้ทุกเวลาแล้วแต่จะกินโดยเฉพาะช่วงเวลาอากาศหนาวก็เป็นเรื่องของวิถีการรับประทานอาหารของชาวสิบสองปัน